เดี๋ยวผมขอย้อนไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการให้อาหารนก

หมู่บ้านพบศุกร์มีกันทั้งหมดกี่กี่หลังคาเรือนเนี่ย

แต่ผอท่านนี้ท่านอยู่ที่ซอยสี่
ใครอยู่ซอยสี่บ้าง อันนี้ซอยสี่นะฮะ นี่ค่ะ
ซอยสี่นี่มีทั้งหมด สามสี่ สามสิบสี่สิบหลังคาเรือน
ประมาณนั้นใช่ไหมพอให้อาหารนก
แล้วนกพิราบมากิน จนถึงปัจจุบันอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็น ใช่
ก็คือมากันแบบ เยอะใช่ค่ะมันยิ่งเพิ่ม
เพิ่ม ก่อนมีไม่มากเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาให้อาหารมาเป็นสิบปี
นกเดี๋ยวนี้เป็นเป็นพันพันตัวค่ะเป็นพันพันตัวค่ะ
ย้อนไปเมื่อสิบปีก่อน ใครเล่าให้ฟังได้ว่า ค่ะ
มันเริ่มต้นยังไงตอนที่เขาเริ่มให้เขามาให้แบบไหนอะไรยังไง
ตอนแรกมันกินอาหารหนูไงคะเอ้ยอาหารแมว
ที่บ้านเขาเลี้ยงแมว บ้านผอเลี้ยงแมว เลี้ยงแมว ค่ะ
มันได้มากินอาหารแมวพอกินอาหารแมวก็เห็นนกมา
เรื่อยเขาก็หวานข้าวทีเนี้ย พอให้ข้าวแล้ว เอาข้าวมาหวานให้นก

ทีเนี้ย ตอนแรกเริ่มเข้ามาจากแมว มาเรื่อย มาเยอะเรื่อยเรื่อยเรื่อย มันก็มาเรื่อยเลยทีนี้

มาหนักสุดคือช่วงโควิดเหรอสองสามปีที่ผ่าน
ก่อนโควิดเนี่ยผมก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนบ้างว่า

ตัวผู้ให้อาหารเนี่ยผมก็เคยไปคุยส่วนตัวกับแกว่า

มันสกปรกแล้ว เคยไปคุยด้วยตัวผมเอง เคยไปคุยแล้ว อ่า
เขาก็บอกว่าเรื่องของคุณฉันให้อ่าฉันให้ของฉัน เรื่องของคุณ
ไปจับบ้านคุณคุณก็ไล่เอาเอง อะ คือ เขาก็ให้อาหารของเขา ใช่
ถ้านกพิราบ มาก่อบ้านผมขี้ใส่บ้านผมก็เรื่องของผม
ให้ผมไล่เอง ใช่ ให้ไปไล่เอาเอง อ่าแล้วพี่ว่ายังไงตอนนั้นนะ
อ้าวผมก็ มันตอนนั้นผมคนเดียว ผมก็เลยอ่ารอให้ชาวบ้านมันเดือดร้อนเยอะๆก่อน อืม
ก็ถึงตอนนี้ไง ใช่เยอะแล้ว เยอะแล้ว ตอนนี้เดือดร้อนกัน นี่หัวเราะเลย
ใช่ เยอะแล้ว สุวรรณีหัวเราะเลย นี่เห็นบอกอยู่ ฝั่งตรงข้ามกันเลยเหรอ
ค่ะ ห รือว่าการสัมผัสมันมีมีเชื้อราทั้งนั้น อืม ครับ
ถ้าสูดดมเข้าไปนี่เป็นเรื่องของปอด ปอดอักเสบเยื่อหุ้ม ใช่ค่ะ
สมองอักเสบได้ นี่บอกแอร์ที่บ้านเนี่ยขอ
เนี่ยมีแต่ขนนก ก็นักข่าวไปถ่ายด้วยนั่นน่ะ
เอามีใครอีกไหนมีอะไรอีกเอาความเดือดร้อนมันเกิดอะไร
จากนกพิราบอีก แอร์ก็พังไปตัวหนึ่งของลูก
ชายบ้านลูกชายนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านอาจารย์เนี่ย บ้านลูกชายอยู่ใกล้กัน แอร์พังไปเลย ก็ขนนกไงฮะเข้า อ่า แอร์พัง พังเพราะนกพิราบเนี่ยเหรอ
ไปอยู่ในนั้นไงในคอมพิวเซอร์แอร์ข้างนอก โอ้ยก็เป็นพัน แสดงว่ามันเข้าไปเยอะมากเหรอจน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็พัน ค่ะค่ะ บางทีมันไปเกาะหลัง มันไปมันไปอุดคอยร้อนของแอร์

เป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านเลยตอนนี้

ซักผ้าแล้วตากผ้าในบ้านเหรอ ค่ะ ใช่ครับ
แล้วเหม็นอับไหมล่ะ ใช่ ไม่โดน มันไม่โดนแดด
ทำไงอะตากหน้าบ้านไม่ได้นกเยอะอย่างนั้นน่ะ ขี้นกลงอะ เวลาเราเดินนะขี้นกใส่หัว จริง มันอยู่สายไฟอะ เฮ้ย เหรอ อันนี้เรื่องจริงครับเพราะผมเคยไปทำงานเนี่ย
ปกติผมจะเคาะให้มันหนีก่อน
ผมก็จะออกจากบ้านแต่มีวันหนึ่งผมลืม
ผมก็ออกมาปุ๊บผมจะไปหันไปปิดประตู
มันลงมาเต็มผมก็ต้องกลับไปอาบน้ำใหม่

มันเดือดร้อนไหม คือแสดงว่ามันอยู่มันอยู่จนแทบจะไม่ไปไหนเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเช้าก็มาแล้ว

ไม่ใช่น้อยนะเป็นร้อยนะ
ทั้งสายไฟหมดเลยอะ
แล้วก็จะไปกินมื้อบ่ายมื้อบ่าย

ถ้าเขาอยู่ในบ้านนะเขาก็จะโปรยมื้อเย็นอีก

จ้างคนมาโปรยอาหารให้เฮ้ย

เพราะว่าทางผอเขายังไม่ได้รับโทรศัพท์
ผมผมก็ต้องขออนุญาตถามถามแย้งด้วยนะว่า
พฤติกรรมเขาให้อาหารนกขนาดนั้นเลยเหรอคือให้เช้ากลางวันเย็น
ถ้าวันไหนไม่อยู่จ้างคนเพื่อให้อย่างนี้เลยเหรอ
จ้างก็ต่างหากใส่ใส่กระมังไว้ก็ต่างหาก

คือใส่ไว้ในเขตบ้านเขาแหละ

ข้าวฟ่างค่ะ ที่เหมือนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกใช่ไหม

กลม ข้าวฟ่างข้าวโพดที่เขาบด จะใส่กระมังเอาไว้ เอาไว้ที่ ใช่
นึกภาพทาวน์เฮาส์ใช่ไหม จะมีที่จอด ค่ะ

ลงมากิน พรึบเลย เวลาออกก็ ออกเหมือนกับถ้ำค้างคาวอะ ค่ะ

ค้างคาวเหรอ ถ้ำค้างคาวราชบุรีเคยไปหรือเปล่าคะ ประมาณประมาณแบบนั้นเลยค่ะ ประมาณแบบนั้นเลยหนูไปมาแล้วอะ

เช้าก็ยังอยู่นะนกมันไม่ไปไหนนะ
เช้านักข่าวมาหกโมง

แล้วก็บินออกมา เมื่อวานเทศบาลไปฉีดพ่นยา

บอกว่าไอ้ยาพ่นนี่นะกลิ่นมันแรงมาก
ใช่ใช่ใช่แสบคอเลยเนี่ย เดี๋ยว

คือคือนกนกเขาเชื่องแล้วไงฮะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะ

ตากผ้าชีวิตความเป็นอยู่
ออกมากันไม่ได้เลยสูดดงสูดดม
ไม่ได้ประตูหน้าต่างไม่ต้องเปิดเลย ประตูหน้าต่างไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องสวดบทสิทธิ์เปิด เรามี
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง